วันนี้เนี่ยวันนี้ที่ศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
จากคนข้างหลังผมไปแล้วคนข้างหลังดอมก็ต้องไปเหมือนกัน
นายสุเทพเทือกสุบรรณครับคุณผู้ชมฮะวันนี้จะเป็นเรื่องคดีหัวประมูลสร้างโรงพัก
และหากศาลชี้หรือว่ามีคำพิพากษาว่าท่านสุเทพอดีตรองนายกรัฐมนตรีมีความผิดนะครับก็ต้องไปเรือนจำนะฮะ
แต่มาดูมาดูที่มาที่ไปแล้วดูทิศทางของคดีนี้กันก่อนนะครับ
ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองเก้าโมงเช้าขั้นตอนต่อไปนะ
ยื่นฟ้องกรณีหัวประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทน
โครงการก่อสร้างอาคารที่พักแฟลต์ตำรวจ
โดยคดีดังกล่าวคุณผู้ชมย้อนไปนะครับ

สารดีการแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ได้พิจารณายกฟ้องนะ ยกฟ้องนะ
เพราะเห็นว่านายสุเทพและจำเลยอีกห้าคนไม่มีความผิดครับ
แต่ปปชยื่นอุทธรณ์นะครับปปชยื่นอุทธรณ์คดี
ศาลท่านก็นัดอ่านคำพิพากษาวันนี้ สิบนาฬิกาครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับคดีของนายสุเทพนะครับปปชเนี่ย
เป็นโจทยื่นฟ้องระบุพฤติการโดยสรุปว่า
จำเลยเนี่ยเปลี่ยนแปลงแนวทางการจัดซื้อจัดจ้างโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจ

จากราคาภาคแยกสัญญา

ภาคแยกสัญญาฟังยากซะละเกินก็หนึ่งแห่งหนึ่งสัญญานะคุณผู้ชม
มาเป็นการรวมจัดจ้างก่อสร้างไว้ที่ส่วนกลางสัญญาเดียว
และได้เสนอราคาต่ำผิดปกติ โดยไม่ตรวจสอบราคาที่ผิดปกติดังกล่าว
และได้นำเอกสารบัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคานั้นไปใช้
นะครับไปใช้ในการขออนุมัติจ้างแล้วก็ใช้ประกอบเอกสารแนบท้ายสัญญา
ต่อมาอย่างที่เราทราบข่าวกันการก่อสร้างมันไม่แล้วเสร็จตามสัญญาไง
ทิ้งล้างไม่เสร็จนะครับโรงพักที่ไปเช่าพื้นที่เขานะครับ
ซึ่งขณะนั้นนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่คือที่มาที่ไปของคดีนะครับ
หัวประมูลการสร้างโรงพักครับวันนี้

นี่แหละจะได้ดูไงเป็นมหามิตรนะ
ย้อนรอยที่แบบเคยรักกัน
เคยจะชวนกันเข้าพักทั้งสองคน

คือโคจรมาจะมาเจอกันที่ศาลดีกาอีก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่น่าจับตารอดูเหมือนกันนะคะ